มีปัญหาที่น่าห่วง

สำหรับปีหน้าเนี่ยมองดูเนี่ยนะครับ
สำหรับผมเองมองว่าปัญหาเรื่องการเมือง
สำหรับผมเองมองว่าปัญหาเรื่องการเมือง

หาทางเศรษฐกิจก็เป็นปัญหาอันยิ่งใหญ่ที่ต้องแก้
เราจะขาดความหวังไม่ได้นะ ครับอืม